ต่อกันที่คู่พ่อลูกกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เซอร์ไพรส์มากสำหรับพี่ดอมเหตระกูล
คือเรารู้แหละว่าพี่ดอมเนี่ยเขามีลูก
แต่ไม่เคยเปิดตัวลูกสาวที่ไหนเลย
ล่าสุดนี่จ้ะเปิดตัวลูกสาวครั้งแรกกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
นี่คือน้องเดมิสาลูกสาวของเขาวัยสิบหกปีคุณผู้ชม
นางแบบเฟียสมาก ใช่ค่ะงานนี้ทำเอาพี่แจ๊กกะลีนที่เจอตัวเนี่ย
ถึงกับตะลึงอึ้งไปเลยเพราะว่าน้องเดมิสาโตเป็นสาวทันคุณพ่อแล้วอะ
ยิ่งมาในเดรสยาวควงคุณพ่อมาเดินพรมแรง
ตอนแรกก็นึกว่าเออเป็นพี่น้องกันซะอีก
ซึ่งอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกสาวจะเข้าวงการบันเทิงพี่ดอมก็ไม่ติดนะ
เพราะตอนนี้ก็ส่งให้ดามิสาไปเรียนเรื่องบุคลิกภาพกับพี่ลูกเกดด้วย
เอาล่ะแววมาแล้วเดี๋ยวลองไปฟังคุณพ่อกับลูกสาวกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้พามาเป็นเพื่อนพามาเป็นลูกนี่แหละ

อนาคตแบบหนูจะเข้าวงการไหมคะแบบมาเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้
หนูไม่คิดว่าหนูจะเข้าวงการค่ะ